ท่านผู้ชมครับเรื่องของลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาล เขาให้จำหน่าย
ใบละแปดสิบบาทอันนี้ตามราคาเป๊ะเลย รัฐบาลบอกว่าก็ต้องจำหน่ายใบละแปดสิบบาทนะ
คุณยายุรีเนี่ยคุณยายุรีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะนี่ฮะคุณยายบอกยายเนี่ยได้โคต้า
งวดละห้าเล่ม ยายก็จะมานั่งขายอยู่ที่ประจำทุกครั้งเลยทุกงวดเนี่ยนะฮะ
ก็คือที่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวด้านหลังอาคารสงเคราะห์กองบัญชาการกองทัพบก
ย่านบางขุนพรม แล้วก็ติดราคาเอาไว้ชัดเจนค่ะว่าแปดสิบ ตัวเบ้อเร่อเลยแปดสิบบาท
แต่วันนี้คุณยายุรี ต้องหอบสังขารมาร้องขอความช่วยเหลือกับสื่อมวลชน
หลานชายด้วยนะฮะลูกชายด้วยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณยายุรีบอกว่ากำลังนั่งขายลอตเตอรี่อยู่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
คุณเขมสอนอยู่มีทหารยศจ่าสิบเอกนายหนึ่งมาไล่ยายไม่ให้ขาย
ถามว่าทำไมไม่ให้ยายขายก็ยายมาขายใบละแปดสิบบาทเอ้ายายก็งงก็มันถูกแล้วนี่
ก็ขายแปดสิบบาทตามราคาเขาบอกขายไม่ได้เพราะว่าเมียของเขาเนี่ยเมียของจ่าคนนี้
ขายอยู่ใบละร้อย มันตัดราคากันชัดๆให้ยายเนี่ยย้ายไปยายมาขายทีไรเนี่ย
คือทหารคนนี้มาไล่ทุกทีแล้วใช้คำหยาบคล้ายโทษยายว่าขายตัดราคา
ทั้งทั้งที่ยายเนี่ยขายถูกกฎหมาย พอยาย ไม่สบายใจอย่างเงี้ย
คือมาขายทีไรโดนไล่ทุกทีจ่าทหารคนนี้มาไล่ทุกที
ยายก็ไปบอกลูกชายบอกหลานชาย พอเขาได้ฟังเนี่ย
เขาก็พยายามที่จะมาพูดคุยอะไรด้วยเนี่ยสุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายนะฮะ ไปขายที่อื่น บอกไม่ให้กูไม่ให้ขายกูขายร้อยหนึ่งมาขายแปดสิบบาทอ่าเพราะกูมาเจ็ดสิบบาทกูก็ขายแปดสิบ บอกนั่นไม่มีสิทธิ์นั่งนี้ที่มึงกูไม่ให้มึงขายแม่ก็เลยบอกมึงเป็นพ่อกูเหรอมาว่ากู นั่นน่ะ
กูไม่ให้มึงขายกูมึงไม่ได้เป็นพ่อกูมือสิบนิ้วกูขายของได้ขายหวย
แม่ก็พูดอย่างนั้นอะ

ไม่ขายเช้ามาแล้วแต่เช้า ด่าด่า

กูไม่ให้ขายกูพูดกับมึงนี่รู้ไม่รู้ภาษาน่ะ
นี่ฮะ มีสิทธิ์อะไรคะมาไล่ยายว่าไม่ให้ขาย

คืออยู่แถวด้านหลังอาคารสงเคราะห์ของกองบัญชากรกองทัพบกนะฮะ

ยายมาตั้งขายเมื่อไหร่เนี่ยมาไล่ทุกวันเพราะยายบอกว่าเมียของทหารคนนี้ขายใบละร้อย
จริงต้องให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินคดีกับเมียทหารนะขายเกินราคานะ
ใช่นี่ฮะทีนี้พอยายไปเล่าให้กับลูกกับหลานฟังนะว่าเนี่ยถูกทำร้ายอย่างนี้เลยนะ
เขามาไล่อย่างนี้นะหลานชายหลานชายของยายุสิบแปดปีนะครับ
บอกว่าแต่ว่าเขาเป็นหลานย่านะแต่เราเรียกยายกันแล้วกัน คือเนี่ยพอย่ามาเล่าให้ฟังเนี่ย
ก็เลยตามย่าไปขายลอตเตอรี่ด้วยแล้ววันที่เกิดเหตุถูกทำร้ายเนี่ยกำลังนั่งขายกันอยู่
ทหารคนนี้ก็มาอีกจริงเหมือนที่ยายบอกเลยนะขี่จักรยานยนต์คราวนี้มากับเมียด้วย
หลานชายก็โมโหก็เลยเดินไปถามเลยว่าเมื่อวานเนี่ยมาไล่ย่าผมทำไมมาว่าย่าผมทำไม
ทหารคนนี้ลงมาจากรถนะพร้อมกับใส่เครื่องแบบทหารมาเนี่ยนะแล้วก็ถอดเครื่องแบบทหารออก
แล้วง้างมือจะต่อยตัวเขาบอกเขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็ชกไปก่อนเพื่อป้องกันตัว
แล้วก็เกิดการชุลมุนเกิดขึ้นจังหวะนั้นภรรยาทหารคนนี้เอาหมวกกันน็อกมาฟาดใส่เขาเลย
เข้าข้อมือเนี่ยเห็นไหมฮะมือเนี่ยไปเข้าเฝือกเนี่ยมือซ้ายเนี่ยนิ้วชี้มือซ้ายนี่หักเลยนะครับ
แต่ปรากฏว่าพอเกิดเรื่องชุลมุนวุ่นวายตรงนี้เสร็จ กลายเป็นว่าฝั่งของทหารกับภรรยา ไปแจ้งความก่อนที่สอนอนางเลิ้ง
หาว่าตัวของเนี่ยหลานชายของยายกับลุงอะไรของเขาเนี่ยไปรุมทำร้ายพวกทหารกับเมียของทหารก่อน
แล้วก็กระโดดลงจากรถถอดเสื้อเครื่องออกแล้วง้างหมัดครับผม
ผมก็เลยต้องป้องกันตัวก็เกิดชุลมุนกัน
แล้วภรรยาเขาก็เข้ามาเอาหมวกกระน็อกฟาดผมครับสองครั้ง
ผมรู้สึกว่าแขนหัก ผมก็เลยลุงตอนนั้นลุงมาพอดี
ก็เลยบอกลุงว่าพาไปโรงพยาบาลหน่อย
เพราะก็ไปโรงพยาบาลครับ ใส่เฝือก ตลอดมาเนี่ยครับ
นี่ฮะเขาก็เลยเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยมาขอร้องร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนด้วย
เนื่องจากฝั่งนั้นไปแจ้งความก่อนว่าทางฝั่งนั้นเนี่ย

ท่านผู้ชมครับพอมีเรื่องราวของคุณยายุรีเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
เลขาธิการพักเศรษฐกิจไทยนี่โพสต์เอาไว้
บอกว่าได้ส่งทีมงานไปหาคุณยายให้ความช่วยเหลือทุกด้าน
และประสานงานเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้คุณยายแล้ว

ไปช่วยเลยคือบอกประมาณว่าสลากยังไงมันต้องขายแปดสิบบาท
แล้วยิ่งเป็นเจ้าหน้าที่เป็นทหารด้วยโอ้โหแล้วคุณไปไล่เขาได้ยังไง

ล่าสุดวันนี้นะครับ ทางคุณ กันนทัศน์นะครับ
ประธานกลุ่มพักพวกกันนี่เป็นตัวแทนของร้อยเอกธรรมนัฐ
พาคุณยายุรีนะลูกชายด้วยหลานชายด้วยไปที่สอนอนางเลิ้ง
ไปติดตามความคืบหน้าทางคดี
เพราะคดีนี้ต่างฝ่ายต่างก็แจ้งความซึ่งกันและกัน
นี่นะฮะ คุณกันนทัศน์เนี่ยบอกว่าคดีนี้ถือว่า
คนที่เป็นคู่กรณีกับคุณยายเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ผู้เสียหายเป็นชาวบ้านทั่วไปก็ต้องมาดูมาช่วยหน่อย
เกรงว่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
แล้วก็จะมาประสานกับเจ้าหน้าที่สอนอนางเลิ้ง
ให้ไปตรวจตราให้หน่อยในจุดที่คุณยายเขาขายลอตเตอรี่อยู่
รวมทั้งชาวบ้านทุกคนด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะ
โอ้โหนี่วันนี้ก็เลยตัดสินใจเหมาแผงลอตเตอรี่คุณยายไปเลย
ร้อยกว่าใบนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจหลังจากเจอเหตุการณ์ร้ายมา
ส่วนตัวเนี่ยคุณกันนัทัศน์บอกว่าคู่กรณีเป็นถึงข้าราชการจะมาอ้างไม่ได้
ว่าไม่รู้กฎหมายเรื่องขายสลากเกินราคา
ซึ่งส่วนนี้ถ้าตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่ามีความผิด
ต้นสังกัดก็ต้องลงโทษด้วยนะ

ครับ ก็เข้ามาเอาหมวกกันน็อก
สมควรได้รับบทลงโทษนะในมุมมองของผมนะ
เพราะว่าอย่างแรกถ้าเป็นชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่หรอก
แต่เนี่ยด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่แล้วใช้ความเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
มากันแกล้งชาวบ้านที่ดูเด็กน่าสงสารแบบนี้
ผมคิดว่าสมควรที่จะได้รับบทลงโทษ
ส่วนภูมิกับการสอนอนางเลิ้งนะครับพันตำรวจเอกสมยศอุดมรักษาทรัพย์นะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางฝั่งของทหารเนี่ยเขามาแจ้งความก่อนจริง
ก็มีการแจ้งข้อหากันแล้วก็ตรวจสอบแล้วเนี่ย
ก็เป็นฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายนะฮะ
ที่เขามาแจ้งข้อหาเอาไว้ทางฝั่งของลูกหลานคุณยาย
ตำรวจก็เรียกฝั่งของคู่กรณีเนี่ยมารับทราบข้อหาแล้ว
ส่งฟ้องศาลเรียบร้อยแล้ว
ส่วนฝั่งของหลานคุณยายที่แจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน
เขาไปแจ้งความไว้ที่สอนอชนะสงคราม
มันเป็นพื้นที่เกิดเหตุที่มันคาบเกี่ยวกัน
มันก็เลยเกิดความสับสนทางคดี
เอาเป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวสอนอนางเลิ้งกับสนชนะสงครามเนี่ย

วันนี้ก็เลยให้ทางฝั่งหลานชายคุณยายเนี่ย
ไปตรวจร่างกายแพทย์ลงความเห็นว่ากระดูกนิ้วแตก
ต้องรักษาอาการนานกว่ายี่สิบวัน
โอ้โหแบบนี้ได้รับอันตรายสาหัสไง
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าทหารกับภรรยาเนี่ย
จะต้องถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่น

ซึ่งตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับ
เสร็จสิ้นภายในวันนี้และส่วนใบชนะสูตรบาดแผลของน้องที่ที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วก็คาดว่าใช้เวลาไม่นานก็จะสรุปสำนวน
แล้วก็เรียกทางคู่คู่กรณีนะครับมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ส่งสำนวนที่อัยการได้ครับ
ทางนี้แจ้งข้อหาว่าอะไรคะแล้วทางนู้นแจ้งว่าอะไรคะ
ก็คือทั้งสองฝ่ายแจ้งเรื่องทำร้ายร่างกายแต่ว่าผลของบาดแผลเนี่ยทางนี้จะ
จะได้รับอันตรายจากแก่กายมากกว่าตามความเห็นของหมอนะครับ
ก็จะเข้าองค์ประกอบของกฎหมายก็จะมีการแจ้งข้อหาตามข้อกฎหมายครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นทหารจริงเหรอ
เป็นทหารแล้วกล้าเหรอเขาจะแหมมาบอกมาขายตัดราคาเมียเขาอย่างนี้ไม่ได้
แล้วเป็นทหารจริงด้วยอะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยกองทัพบกเขาตรวจสอบแล้วนะฮะมีใบแถลงการออกมาเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าตรวจสอบแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณยายุรีเนี่ย
เป็นทหารชั้นประทวนสังกัดกรมกำลังพลทหารบก
ตอนนี้ต้นสังกัดเรียกเจ้าตัวมาให้ข้อมูลแล้วและมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
นี่พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกทบเนี่ยท่านให้รายละเอียดนะฮะ

เบื้องต้นทางกองทัพบกบอกว่าแม้จะเป็นเหตุทะเลาะวิวาสระหว่างบุคคล
แต่เมื่อเกิดการร้องเรียนแล้วมีการใช้วิธีการแก้ปัญหาแบบเกินกว่าเหตุไม่เหมาะสม
ทางต้นสังกัด ได้พิจารณาจะลงโทษตามวินัยทหารตามพฤติกรรมที่ปรากฏ
นะฮะส่วนการแจ้งความดำเนินคดีทางอาญา
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายแต่ทางวินัยของทหารเนี่ย
เดี๋ยวจะดำเนินการให้ ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลย
บอกหาลอตเตอรี่แปดสิบบาทก็ไม่ใช่ง่ายๆคุณยายมาขายแปดสิบบาท

กลับมาไล่เขาไปทำร้ายเขาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
บอกไปขายตัดราคาเมียเมียขายอยู่ร้อยหนึ่ง
เมียต้องถูกดำเนินคดีค่ะเพราะว่าขายแพงขายเกินราคา